จากว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณผู้ชมมาต่อกันที่สองเพื่อนซีกันบ้างดีกว่านะคะ

เออบอกเลยว่ามาเผากันจริงนี่แหละ
สำหรับเข้มหัสวีแล้วก็ยูโรยศวรรษคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้อย่างที่รู้กันดีว่ายูโรเนี่ยเขากำลังมีข่าวว่าเออ
ขายขนมจงขายขนมจีบให้กับนางเอกน้องพิ้งพลอยอยู่
เวลาออกงานคู่เนี่ยยูโรก็มักจะเขินพิ้งพลอยอยู่บ่อย
เขินแบบไร้เหตุผลอะเอ๊ะเขินอะ เขิน
ขนาดเล่นละครด้วยกันพี่แจ๊คยังไม่เขินเท่าเดินควงคู่บนพรมแดงเลย

ใช่งานนี้เราไม่ถามยูโรแล้วแหละว่าจีบพิ้งพลอยหรือเปล่า
เพราะคำตอบที่ได้ก็คือมีแต่ความเขินที่เด็ดกว่านั้นคุณผู้ชม
บันเทิงไทยรัฐขยับไปถามเพื่อนซีพี่แจ๊คของเรานี่แหละ

คือต้องบอกว่างานนี้เนี่ยทำเอายูโรที่ยืนสัมภาษณ์อยู่ข้าง
ถึงกับไปไม่เป็นเอออาการมันเป็นยังไง
แล้วยูโรจีบพิ้งพลอยจริงหรือเปล่า
ไปฟังกันเลยค่ะ ยูโรแล้วผมรู้เลยว่ามีใจ นะฮะมีใจแน่นอน ไม่คนละช่องอยู่แล้วคนละช่องอยู่แล้ว ถามเลย
ในเรื่องของความชอบพิงพลอย

เอาเรื่องจริงเหรอเนี่ยสรุป ไปไกลๆได้ปะ
ไกลๆได้ไหม สรุปเลยพี่แจ๊คสรุปเลย

แล้วคือวันที่แบบว่าไปเดินพรมแดงกับน้องพิงพลอยนะนั่นเขินจริง
แล้วทุกวันนี้คือเพื่อนแซวกันตลอดนะคะว่าอ้าวยูโรวันนี้พิงพลอยไม่มาเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยคือพิงพลอยไม่ได้เขินยูโร ใช่แต่ยูโรเขาเขินเพราะเขาเคยให้สัมภาษณ์ไงว่าพิงพลอยเนี่ยคือสเปคเขาเลย

ใช่ค่ะน่ารักดีนะกดไลค์กันต่อไปแล้วกัน
คู่นี้ส่งสายตาปิ๊งปังเดี๋ยววันหนึ่งก็ค่อยเฉลยแล้วกันนะจ๊ะ